เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาเมื่อแปดกุมภาพันธ์ต่อเนื่องถึงเช้าเก้ากุมภาพันธ์เนี่ย ค่ะ
ถ้าจะเอาเข้าจริงนะฮะจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมันเริ่มต้นจากบ้านหลังหนึ่ง

นะฮะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่า มีการยิงกันตายที่บ้านหลังนี้ ค่ะ
เป็นเหตุทหารยิงนายทหารด้วยกัน แต่ก็มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ถ้าจะเอาเข้าจริงเนี่ยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะฮะ มันเริ่มเวลาประมาณบ่ายสอง
ตอนสิบสี่นาฬิกาวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีคนมาอยู่ที่บ้านหลังนี้สี่คน
เพื่อเจรจากันเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอนในการที่จะซื้อที่ดินซื้อบ้าน
เกี่ยวกับโครงการจัดสรรหาที่ดินหาบ้านให้กับทหาร
แล้ว คนร้ายที่ก่อเหตุคือจ่าสิบเอกจักรพันธ์เนี่ย เขาไปกู้เงินของทางกองทัพมา

เป็นเงินกู้พิเศษสำหรับทหารนี่แหละ

ตรงนี้นะครับบ้านหลังเกิดเหตุมีอยู่สี่คนนะครับมีจ่าสิบเอกจักรพันธ์นะฮะ
แล้วก็มี พันเอกอนันทรศกระแส อายุสี่สิบแปดซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกจักรพันธ์
มีนางอนงมิตจันทร์อายุหกสิบสาม
ซึ่งเป็นแม่ยายของพันเอกอนันทรศ

นายพิทยานี่เป็นในหน้านะฮะ

จะได้เห็นชัดชัดว่าใครเป็นใครนะครับนี่ฮะ

ร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจไปไล่กราดยิงประชาชนจนเสียชีวิตไปเยอะแยะเนี่ยนะฮะ
ไปกู้เงินที่เป็นเงินออมทรัพย์สวัสดิการของกองทัพบกนะฮะ
กู้มา ประมาณล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
เพื่อมาซื้อที่ดิน
ในโครงการที่เขาจะจัดหาที่ดินให้กับทหาร

ซึ่งไอ้โครงการนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำกัน
กี่คนกี่ชุดกี่ไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าแม่ยายของผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกจักรพันธ์

โดยจ่าสิบเอกจักรพันธ์กู้มาล้านห้า
แต่ความจริงแล้วราคาที่ดินที่จะเอามาซื้อในโครงการจริงเนี่ย
มันจะมีส่วนต่างเขาเรียกว่าเงินทอน ค่ะ

ก็เท่ากับว่าเขาจะมีลักษณะอะไรแบบนี้กัน

เอาเป็นว่าจ่าสิบเอกจักรพันธ์มาเข้าโครงการนี้กับแม่ยายของเจ้านายเนี่ย
ตัวเองต้องได้เงินคืนสี่แสน

ทางนางอนงนะฮะตามรายงานนะบอกว่า ตัวเองเนี่ย ก็ทอนให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ผ่านนายพิทยาที่เป็นนายหน้า

ซึ่งวันนั้นก็อยู่ในบ้านหลังเนี้ยนะฮะ
แต่จ่าสิบเอกจักรพันธ์บอกว่าไอ้ที่ได้มาเนี่ยมันยังไม่ครบมันขาดห้าหมื่น

ระหว่างการทวงเนี่ยมีรายงานว่ามันทำให้เกิดความไม่พอใจกันเกิดขึ้น
ของผู้บังคับบัญชาของคนร้าย

ก็คือพันเอกอนันทรศเนี่ยที่เป็นลูกเขยของนางอนงเนี่ย

สั่งขังก็มีทำโทษก็มีหักเบี้ยเลี้ยงก็มี
จ่าสิบเอกจักรพันธ์ก็เลยเหมือนกับเครียดแล้วกดดันเก็บกฎมาตลอด
ค่ะ อันนี้เฉพาะในบ้านหลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ต้องแยกก่อนนะเราไม่ได้กำลังจะบอกว่า
คนร้ายคนนี้เนี่ยจะมีความชอบทำออกไปก่อเหตุไล่กราดยิงประชาชนเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิต
เจ็บล้มตายไปเยอะอันนี้ไม่ใช่ เล่าถึงที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นก่อน
ถ้าจะจบมันควรจะจบแค่บ้านหลังนี้ คุณไม่ควรไปบ้าคลั่ง ใช่ค่ะ
แล้วไปไล่ยิงคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย อ่าเอาเป็นว่าเนี่ย ค่ะ
นางอนงนะบอกว่าคืนหมดแล้วอืม
ที่เหลือเนี่ยไอ้ห้าหมื่นที่ว่ายังไม่คืนเนี่ย ไปคุยกับพิทยาเอง
เพราะว่าจ่ายเงินคืนให้พิทยาไปหมดแล้ว เพราะทุกครั้งเนี่ยเขาให้ผ่านในหน้า
เขาไม่ได้ให้โดยตรงนะครับแต่นายพิทยาก็บอกว่าห้าหมื่นนี่ก็คืนแล้วนะ
อืมอ่าคืนไปแล้วนะเราก็เคยใช้จ่ายร่วมกันไง
ไอ้ห้าหมื่นอะไรตรงเนี้ยก็ใช้จ่ายเพราะว่าเขาก็รู้จักกัน
กินเที่ยวอะไรอยู่ด้วยกันอืมจ่าสิบเอกจักรพันธ์ก็เลยบอกว่า
เฮ้ยทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกไม่รู้เรื่องอ่า
อะไรพวกเนี้ยประมาณอย่างเนี้ยนะ คือมันไม่ชัดเจน
แล้วจุดสิ้นสุดตามรายงานเนี่ยที่มันทำให้เกิด ฟางเส้นสุดท้าย
ค่ะจนยิงใส่กันมีรายงานบอกว่านายพิทยาบอกว่า
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเอาเป็นว่าไปฟ้องเอาเอง
นี่แหละค่ะคำพูดประโยคนี้แหละ จ่าสิบเอกจักรพันธ์ก็เลยเอาปืนที่พกมาเนี่ย
ยิงทั้งเจ้านายตัวเองทั้งแม่ยายของเจ้านายและคนที่เป็นนายหน้า
ยิงสามคนเลยนะฮะค่ะแต่เสียชีวิตแค่สอง
คือพันเอกอนันทรศกับนางอนงส่วนนายพิทยาตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
ใช่ค่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในบ้านหลังนี้
มันควรจะจบแค่นี้แต่คนร้ายไม่จบไปก่อเหตุต่อเนื่อง
ปปล้นคลังแสงไปไล่กราดยิง ทีนี้ถ้าย้อนเอาเฉพาะในบ้านหลังนี้เนี่ย
เท่ากับว่าตอนนี้ตายไปแล้วสาม คนก่อเหตุก็ตาย นะ ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาคนที่เป็นแม่ยายของผู้บังคับบัญชา
ที่ว่าจัดหาที่ดินให้ไปกู้มาเดี๋ยวซื้อที่ดินซื้อบ้านแล้วมีเงินทอน
ก็ตาย เหลือนายพิทยาที่เป็นนายหน้าคนเดียวซึ่งก็ยังสาหัสอยู่ ใช่ค่ะ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงมันก็ต้องไปไล่สืบสาวราวเรื่องกันต่อนะครับ
เมื่อวานนี้ สามีของนางอนงมิตรจันทร์นะฮะ ที่ก็เสียชีวิตนะครับ
ได้เปิดเผยเนี่ยฮะคนนี้ครับพันเอกนรพลมิตรจันทร์นะครับ
บอกว่าความจริงแล้วคู่พิพาทกับคนร้ายเนี่ยนะ มันไม่ใช่ภรรยาของเขานะครับ
ประเด็นที่จ่าสิบเอกจักรพันธ์ก่อเหตุยิงตายในบ้านหลังเนี้ยตั้งแต่ต้นเนี่ย

ค่าในหน้าเรื่องการซื้อบ้านพร้อมที่ดินยืนยันว่าไอ้เงินทอนส่วนต่างสี่ห้าแสนบาทคืนไปหมดแล้ว
ไอ้ที่เหลือห้าหมื่นบาทมันก็เป็นเรื่องของในหน้า
คือนายพิทยากับผู้ก่อเหตุไม่เกี่ยวข้องอะไรกับภรรยาและลูกเขยเขาเลยนะ
คิดว่าที่ นายจ่าสิบเอกจักรพันธ์ก่อเหตุเนี่ย
ก็เพราะว่า อาจจะคิดว่านางอนงเนี่ยโกง ซึ่งไม่ใช่เดี๋ยวฟังดูนะครับ
แล้วก็ตกลงว่านางอนงพูดบอกบอกนายหน้ากับ
ผู้ก่อเหตุว่าคุณไปคุยกันเองเพราะว่าฉันได้จ่ายหมดแล้ว
ค่าค่าในหน้ากระจายให้แล้วค่าคืนคืนกับลูกค้า
คนยิงคนซื้อก็คืนหมดแล้วแต่ทำไมว่ายังเหลืออยู่
ห้าห้าหมื่นที่ว่าน่ะ แบบว่าเราซึ้งเขา แล้วเขาก็ไปจัด
สำรวจเขาก็เอาเงินให้เราแบบว่าเราซื้อร้าน
ห้า หลวงเขาก็จะคืนให้เราอีกห้าแสน เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆแล้วอะเงินที่หลวงคืนมาจะต้องถึงน้องแต่มันไม่ถึงมันก็เลยเป็นปมปัญหาที่ทำให้น้องไปยิง
มันมีอีกสาเหตุหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่คาดว่ามันอาจจะมีมูลเหตุเรื่องนี้บวกผสมเข้ามาด้วย
ผู้ตายลูกเขยของนางอนงที่ก็ตายเนี่ยนะ

ประกันรถยนต์ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาท แล้ว ถูกพันเอกอนันทโรธ
อ่า ให้ไปถ่ายรถคืน คนร้ายอาจจะไม่พอใจแล้วก็ก่อเหตุสลด

ผู้ก่อเหตุคือรวมหัวกันเลยแหละในกลุ่มนี้
มันเอารถเนี่ยไปจำเขาอีกทีนึง รวมผู้ก่อเหตุรวมหัวใครฮะ กับ

เงินห้าหมื่นเนี่ยที่วิทยาเนี่ย
ก็คือไม่ได้เอามาคืนให้นายจักรพันธ์ก็คือเอาไปเลี้ยงผู้หญิงเอาไปกินเหล้ากินเหล้าไปเที่ยวเนี่ย
ถ้ามันมีป่านนั้นผมก็ไม่รู้จักหรอกครับที่จริงนะแต่ว่ามันมีป่านนั้นก็
ไม่รู้พฤติกรรมของลูกถ้าเป็นในหน้าอะไรต่างรายได้มันก็น่าจะมี
เนอะพ่อแม่ก็เป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็รู้ ไม่ไม่ไม่เคยรู้เลยว่าเป็น
อ่านี่พ่อของนายพิทยาเขาก็ออกมาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยนายน่งนายหน้าค่าที่ดินเขาก็ไม่รู้รู้
แต่ว่าลูกชายเนี่ยทำงานรับจ้างขายของในค่ายทหารให้กับนางอนง
ได้เงินเดือนละห้าพันถึงแปดพันเท่านั้นเนี่ยนะฮะเรื่องที่สามีนางอนงบอกเนี่ย
เขายืนยันว่าไม่เป็นความจริง อ่า นะฮะ ค่ะ ซึ่ง ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศที่วัดกลางเมืองเก่าก็มีการนำศพของผู้บังคับบัญชาคนร้ายนะคะมาตั้งบำเพ็ญกุศลด้วย
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จะมีพิธีในการรดน้ำศพสวดอภิษฐรรมจนถึงสิบสองกุมภาพันธ์
แล้วก็ประกอบพิธีชาปนกิจ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าความจริงมันควรจะจบแค่บ้านหลังนี้ไงคนอื่นไม่ควรมารับเคาะรับกรรมไปด้วย
คือคนก็ถามกันเยอะนะคะว่าสุดท้ายแล้วจุดเริ่มต้นตรงนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
อยากที่จะให้มีการสืบสาวราวเรื่องให้แน่ใจว่าสิ่งที่ผลักดันให้คนร้ายเนี่ยเริ่มต้นก่อเหตุมันคืออะไร ครับ